คดีกำนันนกไปถึงไหนลืมยัง
ลืมยังยิงสารวัสสิวอะ คือมันมี ไม่ได้เล่า
มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะ

อายการสั่งฟ้องกำนันนก
ฐานจ้างวานฆ่าสารวัสสิว
แต่ไม่ได้สั่งฟ้องไม่ได้สั่งฟ้องใคร
อายการเห็นว่ารีบพาคนเจ็บไปโรงพยาบาล

เมื่อวานนี้นายประยุทธ์เพชรคุณนะครับ
โศกสำนักงานอายการสูงสุดแถลงบอกว่า
อายการมีความเห็นสั่งฟ้องนายปวีนจันคล้าย
หรือว่ากำนันนกนะครับสองสำนวนได้แก่
คดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจ้างวานฆ่าพันธุ์ตำรวจตรี
ส่วนนายธนันชัยหมั่นมากน่องนะครับคน
คนที่ยิงนะครับถูกวิสามันไปแล้ว

ส่วนสำนวนที่สองเป็นสำนวนความผิดเกี่ยวกับ
การปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
มีตำรวจและพลเรือนอยู่ในเหตุการณ์ขณะยิงสารวัตรสิวรวม ยี่สิบแปด คน
แบ่งได้ห้ากลุ่มตั้งข้อหาตามพฤติการของการกระทำความผิด

อายการก็นำตัวตำรวจและพลเรือนรวม ยี่สิบสาม คน
ไปส่งฟ้องต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ซึ่งกำนันนกนะครับจะถูกฟ้องทั้งสองศาลคือสารอาญา
และสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ซึ่งอายการจะเสนอสารให้นับโทษทั้งสองสำนวนต่อกัน
ขึ้นอยู่กับสารใดจะตัดสินคดีใดก่อนครับ
สำนวนแรกอัยการสั่งฟ้องกำนันนก
ตามที่พนักงานสอบสวนเสนอมาทุกข้อกล่าวหา
แต่สำนวนฝากฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสั่งไม่ฟ้องบางท่าน
กำนันนกเนี่ยจะถูกฟ้องสองศาลนะครับ
คดีอาญาจะถูกฟ้องที่ศาลอาญาถนนรัชดา นะครับ
ในขณะเดียวกันก็ถูกกล่าวหาเป็นผู้สนับสนุน

ก็ต้องถูกฟ้องที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
คนหนึ่งถูกฟ้องสองศาลสองคดีอย่างเงี้ย

เพราะมันเป็นแนวทางปฏิบัติของพนักงานอัยการเราอยู่แล้ว
นะครับนั่นคือประการที่สอง
ที่อายการสั่งไม่ฟ้องตำรวจห้านาย
ได้แก่พันธบทเอกกิจสดาพรจงอักษรนะครับ
อดีตผู้กำกับการสอนอพญาไทย
แล้วก็ตำรวจอีกสี่นายที่เข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านอายการมองแบบนั้น
ตามขั้นตอนสำหรับผู้ต้องหาที่อายการสั่งไม่ฟ้อง
ต้องรอความเห็นจากพบตรก่อน
หากไม่เห็นแย้งก็จะถือว่าสิ้นสุด
ส่วนกรณีของพันธบทเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือภูมิกับเบิ้ม
ที่เสียชีวิตไปนะครับ
ไม่มีรายชื่อเป็นผู้ต้องหาในสำนวนของพนักงานสอบสวน

แม้จะอยู่ในเหตุการณ์วันดังกล่าวก็ตาม
ซึ่งอายการก็ไม่ขอก้าวล่วงในส่วนนี้นะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าคดีกำนันนกนะครับแล้วก็คดีแวดล้อม